วัยหกสิบสองปีที่จังหวัดสระบุรี
ก็นั่งตากพัดลมอยู่หน้าบ้านอยู่ดี

สุนัขมันเห่าไล่งูเข้ามาในบ้านแบบนี้เลย
โอ้โหดูดิงูมันก็ตกใจใช่ไหมคุณ
แล้วงูก็พุ่งเข้าบ้านมาแบบรวดเร็วอะค่ะ

แล้วเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาสิคะคุณ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสระบุรีค่ะให้มาช่วยจับหน่อย
แล้วปรากฏว่าโชคดีไปที่ไม่ได้เป็นงูพิษอะไร
แต่คือเป็นงูสิงนะยาวประมาณสองเมตร
จับได้ปั๊บก็เนี่ยค่ะต้องเอาไปใส่ถุงปุ๋ยถุงกระสอบ

สอบถามเจ้าของบ้านหน่อยคุณทองภูล
กลิ่นมณฑาอายุหกสิบสองปี
เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นก็คือทำกับข้าวอยู่ทางแบบว่าแถวด้านป่ากล้วยอะคุณ
แล้วก็มานั่งพักแก้เมื่อยอยู่ที่เก้าอี้
เห็นสุนัขที่เลี้ยงไว้วิ่งไล่มาเลยวิ่งไล่อะไรก็ไม่รู้เสียงดัง
ปรากฏว่าเป็นงูจริงจนทั้งงูทั้งสุนัขผ่านมาตรงหน้า
โอ้โหเธอบอกว่าเธอร้องแบบเสียงหลงเลยตกใจมาก

งูตัวนี้ค่ะมันเลื้อยเข้าไปในห้องน้องชาย

ใช่แล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวแล้วงูเข้าไปในห้องนั้นอันตรายมากเลยนะ
ตั้งสติเลยแล้วตะโกนบอกน้องชายว่าระวังงูงูเข้าบ้าน

คุณป้ายังมองในแง่ดีว่า
ถึงแม้งูเข้าบ้านเจ้าหน้าที่มาจับได้ทันท่วงที
แล้วงูเข้าบ้านเนี่ยความหมายน่าจะเป็นความหมายดี

แล้วก็อยู่บ้านนี้มาตั้งนานไม่เคยมีงูเข้ามาจากไหนเลย
แล้วคุณยายก็บอกอยู่ดีเนี่ยงูก็เข้ามาแบบนี้แปลว่าอะไร เออน่าคิด

แต่บอกก่อนละกันที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุ
บ้านเลขที่หกสิบห้าหมู่หกตำบลบ้านแก้ง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
โอ้ยแต่อย่างนี้นะถ้างูเข้าบ้านเนี่ย

ตำรวจนะว่าตำรวจข้างบ้านคุณมีรังงูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าบ้านคุณมันรกเหมาะกับการอยู่อาศัยของงู
สระบุรีใช่ไหม ยังอยู่ที่เดิม